ริมจอ

วันเกิดปีนี้ของพ่อหนุ่มเด่นคุณนัท
เขามีสะพ้ายจากหวานใจใหญ่ตัวขาว
นุ้งแกรนเดอะสตาร์และผองเพื่อน
แม่หวานใจยกเค้กมาทั้งทีอาการมันก็จะประมาณนี้
เฮ้ยลีลาดีดีและดีนะที่ยายแกรนยังอดทน
ว่าแต่จะให้เขาเป่าเค้กแต่ไม่จุดเทียน เอ้า มันยังไงกันล่ะคะหนู
เถอเอาเป็นว่าขอให้พ่อเด่นคุณของแดนสุขีสุขขังพลังวงชาตลอดไปนะคะคุณ